คุณผู้ชมคะช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาหลายวันนี้
เรามีความรู้สึกเหมือนการเมืองมันดูนิ่งเป็นน้ำนิ่งหรือเปล่า
แต่คลื่นใต้น้ำแรงมากนะ นั่นน่ะสิฉะนั้นเนี่ย
อยากจะถามอาจารย์สุภาพแหละว่าแล้ววันโหวตที่กำลังจะถึง
วันโหวตนายกสี่สิงหาคมนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ช่วงนี้มันดูนิ่งแปลกค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณขวัญครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ถึงแม้จะเป็นวันหยุดแต่การเมืองกำลังเขม็งเกลียว
ต้องจับตาต้องคอยลุ้นระทึก ในช่วงสัปดาห์นี้แหละ
มันมีสองเรื่องสำคัญคือการโหวตเลือกนายกที่จะมีขึ้นในวันที่สี่สิงหา
กับสองการตั้งรัฐบาลที่จนป่านนี้ยังไม่ชัด เอาประเด็นเรื่องเลือกนายกก่อน
จนมาถึงวันนี้ อีกสองวันจะโหวตกันแล้ว
ยังไม่มีความชัดเจนว่าคุณเศรษฐาจะผ่านหรือไม่ผ่าน โดยเฉพาะผ่านด่านสว
พยากรไม่ได้ ไม่แน่ใจไม่ชัดเจน เพราะ
ประเทศนี้เราเขียนรัฐมนูลเขียนบทเฉพาะการ
ไว้ให้สวมีอำนาจร่วมโหวตนายกได้อย่างที่รู้รู้กัน ฉะนั้นการเมืองก็เดินมาถึงจุดนี้

พักการเมือง นักการเมืองที่หาเสียงกันมาแทบเป็นแทบตาย
สุดท้ายก็ต้องฝากความหวัง ไว้กับสวที่มาจากการแต่งตั้ง
สุดท้ายก็แล้วแต่สวจะชี้เป็นชี้ตาย
สุดท้ายก็ต้องลนลานหาทางออก เพื่อ ให้ ผ่านการเป็นนายกและตั้งรัฐบาลได้

ออกอาการเบ่งกล้ามชูคอ

ตัวเองสามารถชี้เป็นชี้ตายการเมืองได้
กำหนดอนาคตทางการเมืองได้เป็นผู้กำหนดเกณฑ์ทางการเมืองได้
นี่ ผมถึงพูดมาตลอดว่า
สถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นอย่างนี้เพราะรัฐธรรมนูญมันเขียนไว้อย่างนี้
ขนาดคุณอนันต์ปัญญารชุน อายุเก้าสิบเอ็ดแล้วท่านยังทนไม่ไหว
เมื่อสองสามวันก่อน ไปปาฐกถาพิเศษ ในงานห้าสิบปีสิบสี่ตุลา
ท่านก็บอกอย่างนี้ บอกว่าบ้านเมืองการเมืองมันยุ่งยากมันวุ่นวายมันติดล็อก
ก็เพราะรัฐมนูลกำหนดไว้อย่างนี้
ฉะนั้นเหลืออีกสองวันจะโหวตแล้ว ก็ยังไม่มีความชัดเจน
ฉะนั้นตอนนี้ ถ้าเราจะตรวจสอบบรรยากาศ ว่า คุณเศรษฐาจะผ่านหรือไม่ผ่าน

ย้อนสอน ย้อน
คลิปเศรษฐา ไม่เคาะมาตราหนึ่งหนึ่ง
จุดยืนเพื่อไทยไม่มีเรื่องสถาบัน
นี่ พักการเมืองต้องลนลานพี่นอบพี่เทาชี้แจงเขา
ส่วนสวบางคน ก็พยายามทำตัวเป็นผู้กำหนดเกม
นี่จะเด็ดล็อกเป้าถล่มเศรษฐา ชูนายกคนนอก

เมื่อรัฐมนูลให้อำนาจไว้
สวบางคนท่านก็ทำตัวเป็นผู้กำหนดเกมได้ถึงขนาดนี้
ผมได้คุยกับอดีตกรรมธิการร่างรัฐมนูลวันก่อน

ไว้ในบทเฉพาะการของรัฐมนูลฉบับใหม่
ให้สวมีอำนาจเลือกนายก
แล้วสถานการณ์การเมืองมาติดล็อกอยู่แบบนี้
ท่านในฐานะคนเขียนรัฐมนูลท่านคิดยังไง
ท่านก็บอกว่าท่านนึกไม่ถึงหรอก
นึกไม่ถึงว่าการเขียนไว้อย่างนี้
ใช้อำนาจโดยไม่คำนึงถึงเจตนารมณ์ของประชาชน

ใช้อำนาจที่สวนแสกระแสความรู้สึกของประชาชน
แล้วไม่นึกว่า สว บางคนและหลายคน

คือใช้อำนาจเกินเลยเกินขอบเขต

แล้วผลพวงจากการใช้อำนาจ
ที่เกินคำลอง ของสวนำไปสู่อะไร

นำไปสู่การเมืองติดล็อก

เศรษฐกิจยับเยิน

เจตนารมณ์ของประชาชนที่ออกไปหย่อนบัตรเลือกตั้ง

เมื่อวันที่ สิบสี่พฤ

ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์

แล้วเราจะออกไปเลือกตั้งกันทำไม

กลายเป็นพิธีกรรมบังหน้า

เป็นฉากลวงของระบอบประชาธิปไตย

หนดเกมเหมือนเดิมกำหนดเกมผ่านสวนั่นเรื่องเลือกนายก
ทีนี้มาถึงเรื่องการ การตั้งรัฐบาล เหลือเวลาอีกสองวันแล้ว
ที่จะมีการ เลือกนายกการเลือกนายก นำไปสู่การตั้งรัฐบาล
แต่จนป่านนี้ยังไม่นิ่ง สูตรตั้งรัฐบาลยังไม่นิ่ง
ก็ส่งผลต่อการเลือกนายกที่ยังแกว่งไปแกว่งมาอยู่
ล่าสุดไปถึงไหนครับ ล่าสุดเพื่อไทย บอกว่ายังไม่ได้นัดถกแปดพรรค
ภูมิไทยอ้างรอเคาะวัน แต่ว่าวันนี้ ตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
เขานัดกันว่าระหว่างคณะเจรจาสามคน ของพรรคเพื่อไทย
กับคณะเจรจาสามคนของพรรคก้าวไกล เขาจะหารือกันวันนี้
เช็คข่าวก่อนที่จะเข้ามาในรายการเนี่ย นักข่าวน่ะไปเต็มแล้ว
แต่ว่านักข่าวถูกกันไม่ให้ ไปถึงชั้นที่คณะเจรจาเขาลงจากรถ
จนป่านนี้ไม่มีใครตรวจสอบได้ว่าคณะเจรจาทั้งสองฝ่าย
มีใครไปที่พรรคเพื่อไทยหรือยัง
เจรจากันหรือยัง เพราะบางกระแสยืนยันมา
ล่าสุดบอกว่ายังไม่มีใครมา นี่เป็นอาการแปลกประหลาดครับ
นักข่าวก็ถูกกัน อึมครึม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่าจะเอายังไง นึกถึงตอนบอกรักเนี่ย
เออเกลิก ทำข่าวเปิดเผยใหญ่โต แต่ว่าพอถึงจุด
จะบอกเลิก ก็อยู่ในภาวะอึมครึม
ไม่รู้จะเริ่มออกปากกันยังไงก่อนสถานการณ์อย่างนี้
ใครก็อ่านออกว่าสุดท้ายขึ้นมาพักเก้าไกล
จะต้องถูกบอกเลิก พรรคก้าวไกลว่ายังไงในสถานการณ์ล่าสุด
ท่านดูหัวข่าวนี้ ก้าวไกลลั่นถ้าหักหลัง
อย่าหวังเสียงโหวต ไอ้ที่จะบอกว่า จะโหวตให้
โดยไม่ร่วมรัฐบาล วิโรจน์ ลักขณาอดิศรบอกว่า
ผมยังเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยไม่พาตัวเองไปสู่มุมอับทางการเมืองแบบนี้
นี่คือสถานการณ์การเมือง ในวันหยุดสุดท้าย
ก่อนที่พรุ่งนี้จะเดินเข้าสู่จุดเข้มข้น
ทั้งเรื่อง การโหวตเลือกนายกที่จะมีขึ้น ในวันที่สี่
วันที่สาม ทั้งวันที่สี่ครับ และทั้งฟอร์มทีมตั้งรัฐบาล
ภาคเอกชน เขาบอกเขาไม่เกี่ยวแล้วใครจะมาเป็นรัฐบาลก็ได้
รับได้หมดขออย่างเดียว อย่าช้า ยิ่งช้าเศรษฐกิจยิ่งเสียหาย
แล้วก็ปิดท้ายขีดเส้นใต้วันนี้ มีข่าวดีสำหรับประเทศไทยที่คนไทยควรรับรู้หน่อยครับ
ข่าวที่ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพการประชุมงานตรวจคนเข้าเมือง
ระดับนานาชาติครั้งที่ยี่สิบหกที่ภูเก็ต
งานตรวจคนเข้าเมืองนั่นถือว่าเป็นงาน ประตูบ้านที่คอยสกัดกั้น ของบุคคล
ที่เป็นภัยคุกคามต่อความสงบเรียบร้อยของประเทศโดยเฉพาะอาชญากร
ตั้งแต่ระดับก่อการร้ายไปจนถึงระดับมิจฉาชีพ
ปัจจุบันเนี่ยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของไทยมีการขยายเครือข่าย
ควบคุมและพัฒนาตรวจคนเข้าเมืองทั้งด้านคมนาคมขนส่ง
และเทคโนโลยีที่มีมาตรฐานสากล
การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งยิ่งใหญ่
ที่จะมีผู้นำทั้งอธิบดีกรมตรวจคนเข้าเมือง
หัวหน้าฝ่ายกงศูนย์ของกระทรวงต่างประเทศ อาเซียน สิบเอ็ด ประเทศ
ออสเตรเลีย รวมถึงเลขาธิการอาเซียน
และประเทศคู่เจรจา อาเซียนบวกสามคือจีนญี่ปุ่นเกาหลีเข้าร่วมด้วย
ถือว่าเป็นงานประชุมระดับนานาชาติที่ยิ่งใหญ่ครับ
การประชุมงานตรวจคนเข้าเมืองระดับนานาชาติ
ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ